คุณผู้ชมครับเวลาเราเห็นป้ายสัญลักษณ์ต่างอย่างเช่นป้ายว่า
ห้ามบุคคลภายนอกเข้าเราหยุดเลยนะ
มันไม่ใช่แค่คนที่หยุดนะสัตว์เอง

ครับ อ้าว เอาอ่านป้ายออกเหรอ น่ารักอะ
จริง อ้าวอ่านป้ายออกเว้ย

ติดป้ายเอาไว้ ห้ามเต่าเข้า ว่า
เฮ้ยเต่าเดินมาเห็นป้ายปุ๊บ

ไปเข้าบ้านอื่นก็ได้ บ้านอื่นไม่มีป้าย

แล้วต้องติดในระดับสายตาเต่าด้วยนะ
ถ้าติดสูงเต่าจะมองไม่เห็นค่ะเออ

เคยเห็นแต่ป้ายบุคคลภายนอกห้ามเข้า
นี่เป็นป้ายบอกว่าห้ามเต่าภายนอกห้ามเข้า

ภายในก็อยู่ตรงนี้แหละอย่าออกไปไหน
เอาจริงนะดิฉันเคยเห็นที่เป็นป้ายแบบห้ามสุนัขเข้า

ทำไมคุณสงสัยคุณอุ้มน้องหมามาเหรอคะ?
ไม่ค่ะยืนอยู่แล้วคิดเอ๊ะตกลงเราเป็นคนหรือเป็นหมา
ดีคุณรู้จักรอบครอบคิดก่อนว่าอะไรเป็นอะไรเยี่ยมมากเลยนะคะ